ดูการเมืองไทยต่อหน่อยกันแล้วกัน ร้อนแรงทีเดียวตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ขอบตาดำกันเลยใช่ไหม ใช่ไล่หาไล่ดูไทม์ไลน์ไล่เช็คตกลง
เทียบซิประโยคต่อประโยคมันยังไงเนี่ยพี่อุ๋ย หลังจากที่คุณแยมถัปนี
อืม จากข่าวสามมิตินะครับของพี่กิติสิงหาปัตย์
ได้เปิดเผยคลิป คือเรื่องหุ้นไอทีวีของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์
ที่มีคนไปร้องกรกต ว่าถือครองหุ้นสื่อคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะ ค่ะ
ที่เป็นคนร้องในตอนแรกเลยเนี่ยนะฮะก่อนจะมีคนไปร้องอีกหลายคนแล้วก็ถูกตีตกไปแล้วนะ
ใช่ แต่กรกตบอกเออมันก็มีความปรากฏแล้วก็มีมูลเหตุอันน่าสงสัยที่ต้องไปสืบต่อ
เดี๋ยวกรกตรับเป็นเจ้าภาพไปสืบต่อเอง
ข้อมูลสำคัญก็คือเอกสารที่เป็นเอกสารบันทึกการประชุมที่เป็นการประชุมสามัญ
ผู้ถือหุ้นไอทีวีประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ยี่สิบหกเมษายนนะฮะปีหกหกนี่แหละ
ค่ะ ใช่ มันจะเป็นบันทึกเป็นข้อความ
บันทึกการประชุมว่าใครพูดอะไรแบบไหนยังไงบ้างในที่ประชุม
มีผู้ถือหุ้นเนี่ยถามประธานในที่ประชุม
ผู้ถือหุ้นชื่อพานุวัฒน์ขวัญยืนนะ
คำตอบก็คือปัจจุบันบริษัทยังดำเนินกิจการอยู่

และมีการส่งงบการเงินและยื่นแบบภาษีเงินได้นิติบุคคลตามปกติ
นี่คือสิ่งที่ปรากฏในรายงานบันทึกการประชุม
บันทึกเอาไว้เลยอีกแผ่นหนึ่งนะฮะไม่ใช่แผ่นนี้นะครับ
แผ่นที่มีลายเซ็นจะเป็นสองคำถามสุดท้ายนะฮะ
ต้องเอาแผ่นมาให้ถูกไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่รู้ว่าเอออะไรเป็นอะไร

ซึ่งตรงนี้เนี่ย คุณพิธาเนี่ย
เคยให้สัมภาษณ์จำได้ไหมวันที่คุณพิธาเปิดเผยว่า
ตอนนี้โอนหุ้นให้กับทายาทไปแล้ว
เมื่อช่วงปลายเดือนพฤษภาคม ค่ะ
เพื่อสกัดกั้นคุณพิธาแล้วก็พักก้าวไกล
ในการ ก้าวขึ้นสู่การเป็นรัฐบาลแล้วก็เป็นนายกรัฐมนตรีของคุณพิธา
ล่าสุดเมื่อวานนี้ ในรายการข่าวสามมิตินะครับโดยคุณแยมนะฮะ
คือทางคุณแยมบอกว่ามีคนที่เขาบันทึก ช่วงการประชุมตอนนั้นเอาไว้พอดีเพราะว่าเขาประชุมออนไลน์
แล้วไอ้ช่วงการถามตอบตรงนั้นตามเอกสารหลักฐานที่ว่าเป็นการจดบันทึกการประชุม
ที่มีคนไปร้องคุณพิธา เฮ้ยถามตอบมาแล้วมันไม่ตรงนะ เอาลองฟังดูนะฮะ อืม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

เนี่ยเอาลองฟังนะฮะ ขอเรียนอย่างนี้นะครับก็ ผมว่าผลของคดีเป็น เป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะเป็น จุดสำคัญที่สุดนะครับของบริษัท
ถ้าผลคดีสิ้นสุดลงแล้วเนี่ย ทางบริษัทก็จะพิจารณาทางเลือกที่เหมาะสม ให้กับทางผู้ถือหุ้นต่อไป
แล้วก็ล่าสุดนะครับหลังจากที่ทาง พรรคก้าว ไกล เอง นะครับ หรือว่าหลายฝ่าย ก็เรียกร้อง ว่า ผมว่า ก็พอดีเป็น เป็น เขาเรียกว่าอะไรเ ป็
ตกลงแล้วเนี่ย ต้องเชื่อ ไหน เชื่อ บันทึก ที่จดเอาไว้เป็นเอกสาร หรือว่าต้องเชื่อ คลิปนี้ ทางบริษัทก็จะพิจารณา ทางเลือกที่เหมาะสมให้กับทางผู้ถือหุ้นต่อไปค่ะ

อันไหนคือมันควรจะยึดถือ
ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของบริษัท
ระบุก็คือ จะดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงในประเด็นที่เกิดขึ้น
หากมีประเด็นใดที่จะต้องดำเนินการให้สอดคล้องกับข้อเท็จจริง
เพื่อให้มีความโปร่งใสเป็นไปตามหลักธรรมภิบาลและกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้อง

ก็ อ่าขอดูทางแผ่นอันนี้เห็นไหม

ไปตรวจสอบว่าเออตกลงแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่นะครับ
ขณะเดียวกันนะครับทุกผู้ชมครับวันนี้ก็มีการ เปิดเผยเกี่ยวกับเอกสาร
เรื่องของงบดุลต่างที่เกิดขึ้น
หรือว่าถามกันนะครับในที่ประชุมสักถามเรื่องการเลือกตั้งกรรมการ
แทนกรรมการที่พ้นตำแหน่งวาระต่างนะฮะ
เดี๋ยวขอดูที่เป็น ข้อพิพาทต่างนะฮะที่ทางที่ประชุมพูดถึงคดีข้อพิพาท
มีการรายงานในที่ประชุมผู้ถือหุ้น ระบุว่าปี ห้าสิบ นี่ไทม์ไลน์ต่างๆนะฮะ
สปนยกเลิกสัญญานำเรื่องเข้าสู่อนุญาโตตุลาการปีหกสามสารปกครองกลาง
พิพากษายกคำร้องสปนปีหกห้าถึงปัจจุบัน
คดีอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลปกครองสูงสุด
มีช่วงปีห้าเก้านะฮะที่สปนเนี่ยยื่นฟ้องขอเพิกถอนคำชี้ขาดต่อศาลปกครองกลาง
ปีหกสี่เนี่ยสปนก็ยื่นอุทธรณ์ต่อสารปกครองสูงสุดนะครับ
แล้วก็มีการพูดถึงเรื่องของ งบล่าสุดบริษัทไอทีวี
มีการส่งงบการเงิน ในปี หกห้า ทรัพย์สินรวม หนึ่งพันสองร้อยหกสิบหก ล้านบาท
หนี้สิน สองพันแปดร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท ขาดทุนสะสมติดลบ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบหก ล้านบาท
งบกำไรขาดทุนเนี่ยนะฮะ
ปีหกห้าเนี่ยรายได้รวมยี่สิบเอ็ดล้านบาทกำไรสุทธิเก้าล้านบาท
คือพอมีมีคลิปตรงนี้ออกมาเนี่ย วันนี้พรรคก้าวไกลเองเขาก็แถลงนะ ค่ะ
โดยเลขาธิการพักคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนบอกว่านี่คือการแสดงให้เห็นว่ามันมีความผิดปกติเกิดขึ้น
เกี่ยวกับเรื่องของรายงานการประชุมหรือว่าการประชุมของทางไอทีวี
เหมือนความพยายามในการที่จะทำให้ไอทีวีเนี่ย ฟื้นคืนชีพขึ้นมาคือจะให้ให้เป็นสื่อให้ได้
เพื่อจะเอาผิดคุณพิธากับพรรคก้าวไกล เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องไปรอดูนะครับว่า
สุดท้ายแล้วตรงนี้จะทำให้ส่งผล มากน้อยขนาดไหนเกี่ยวกับเรื่องของการถือครองหุ้น ไอ ที วี ของคุณพิธา
ซึ่งคุณพิธาบอกว่าเป็นผู้จัดการมรดกแล้วตอนนี้ก็โอนให้กับทายาทไปแล้ว
ถ้าจะไปดูจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ เขาก็จะย้อนไปถึง คุณนิก

คุณนิกหรือว่านายนิกแสงสิรินาวินซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นผู้สมัครสสกทมของพรรค ภูมิใจไทย

ก่อนหน้านี้นี่เป็นอดีตผู้สมัครสสกทมของอนาคตใหม่นะคะ ครับ
คนนี้คือคนแรกที่เป็นคนจุดชนวนตั้งประเด็นคำถามเรื่องการถือหุ้นไอทีวีของคุณพิธา
เพราะว่าโพสต์เอาไว้ตั้งแต่ยี่สิบสี่

ก่อนที่เขาจะประชุมวันที่สิบหกเมษายน

ใช่ค่ะ วันนั้นคุณนิกโพสต์ว่า นักการเมืองที่กำลังถือหุ้นไอทีวี
เตรียมตัวประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปีและมอบตัวกรกตด้วยนะครับ
หัวหน้าพักหนึ่งถือ สี่หมื่นสองพัน หุ้น
แต่อันนี้คือโพสต์ต้องย้อนไปนู่นเลยนะยี่สิบสี่เมษายนนู่นน่ะนะ

นายนิกคนนี้เนี่ยอย่างที่บอกเป็นอดีตผู้สมัครกทมของพรรคอนาคตใหม่
แล้วก็เป็นหนึ่งในสมาชิกกลุ่มเส้นได้เป็นอดีตนะคะ

นิกลาออกจากสมาชิกพักเป็นกลุ่มแรก
แล้วไปลงสมัครสอสอเขตน้องจอกคลองสามวากับภูมิใจไทย
ส่วนอีกคนนึงคือนายพานุวัฒน์ขันขวัญยืน
คนนี้เป็นรุ่นน้องของนิกที่นิกค่อนข้างที่จะไว้ใจมาก
ไว้ใจถึงขั้นเคยให้เป็นผู้จัดการคลินิกศัลยกรรมของคุณพ่อของนายนิก
แล้วก็ก่อนที่จะลงสมัครสอสอกรทมในนามพรรคภูมิใจไทยเนี่ย
นิกมีหุ้นไอทีวีอยู่ด้วยอ่าเพราะเขาเคยบอกตอนที่เขาจุดประเด็นคำถามคือเขาถือหุ้นอยู่

นิกก็เลยขายหุ้นไอทีวีให้พานุวัฒน์ค่ะ
พานุวัฒน์คือใครจำได้ใช่ไหมเขาคือคนถามคำถามกับประธานคิมไงว่า
ในเอกสารการประชุมแล้วก็ในคลิปเสียง ที่ประธานคิมพูดชื่อ ถูกต้อง
มีคำถามจากคุณพานุวัฒน์ขวัญยืน

เราส่งพี่ตายสิริวัณรักษัตริย์ไปคุยกับนิกหน่อยนะคะ
หลังจากที่เมื่อเช้าเนี่ยคุณนิกก็ไปเปิดใจแล้วก็ยอมรับว่าเขานี่แหละ
คือคนใช้โทรศัพท์มือถือล็อกอินเข้าประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปี

โดยที่นายพานุวัฒน์ก็ร่วมนั่งฟังอยู่ในวันนั้นด้วย
เท่ากับนั่งอยู่ด้วยกันแล้วฟังประชุมไปด้วยกัน

นิกบอกว่าหลังเรื่องนี้ถูกเผยแพร่ออกไป
ห่วงความปลอดภัยของคนรอบข้าง
ตัวเขาเองพร้อมจะรับทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่แล้ว
ขอแค่ว่าอย่าไปยุ่งกับพ่อเขา

ผมก็ไม่ได้เป็นคนบงการนายพานุวัฒน์ด้วย

แล้วคุณพิทาที่ถือหุ้นมาสมัครเป็นสสเนี่ย

แต่ก็ยอมรับว่าที่คุณวิโรธลักษณะอดีศรออกมาพูดในรายการ

คือวันนี้ตอนเช้ารายการกรรมกรข่าว
ของพี่ยุทธ์นะคุณสรยุทธ์ คุณสรยุทธ์พี่ยุทธ์นะฮะ
คือคุณสรยุทธ์เนี่ยก็เลยได้โฟนอินกับคุณนิก

แล้วคือเดิมเนี่ยคุณสรยุทธ์เนี่ย

คุณวิโรธเนี่ยยังมาไม่ถึงรายการ
ระหว่างที่กำลังโฟนอินและกำลังคุยอยู่
ระหว่างคุณสรยุทธ์กับทางคุณนิกเนี่ย

ก็เลยเข้ามานั่งร่วมสนทนาในรายการ
ก็เลยกลายเป็นไม่รู้ว่าเสวนาหรือสอบสวนไปเลย
ทีนี้คุณวิโรธก็จะพูดในธรรมนองลักษณะบอกกับคุณนิก

เดี๋ยวคนที่สั่งการมาเนี่ยถึงวันเนี่ยพอมันวงแตกแล้วเขาก็ทอดทิ้ง

ซึ่งคุณนิดก็เลยบอกว่ายอมรับเลยว่าที่คุณวิโรธพูดแทรกขึ้นมาในรายการ

เขาบอกว่าคุณวิโรธข่มขู่เขาเพราะไอ้คำพูดที่บอกว่าไม่มีคนส่งโอเลี้ยงข้าวผัดให้เนี่ย
ข่มขู่ว่าเขาจะติดคุกยังไงอย่างนั้นอะ
ที่ไปคัดรายชื่อเพราะต้องการหาดูว่ามีพิธาอยู่ปะคะ ขอ อนุญาต เราเราเรา
เราอยากดูทุกคนแหละ ทุกคนณวันที่เราคัดนะ

เดือนอยู่ระหว่างเลือกตั้งเราไม่รู้หรอกนะว่าใครจะชนะ

เสียเงินเกือบหมื่นเพื่อที่จะดูรายชื่อเฉยๆเนี่ยนะคะ
ก็ขายให้น้องอะน้องก็ไปฝึกลงทุนอะ
แต่คือ คือน้องเขาต้องมาอยู่ในสภาพที่ว่าวิโรธต้องพูดกับพานุวัฒน์ไหมว่า
เดี๋ยวจะไม่มีโอเลี้ยงกินไม่มีข้าวผัดกินในคุกนะ
ห่วงความปลอดภัยตัวเองด้วยนะอย่ามาพูดกับผม
พูดง่ายว่าที่พูดออกไปทั้งหมดเมื่อเช้าเนี่ย
คือเพื่อปกป้องผู้ถือหุ้นใหม่
ที่ยังไม่มีความรู้และเป็นน้อง
ครับ ถูกไหมคะ ไม่ใช่การรับสารภาพ
ไม่ใช่การนอมินีในการเพื่อที่จะเล่นงาน

คือหลายคนมองว่าพี่ ต้องใจจงใจจะเล่นงานคุณพิธา
ไม่ไม่มีใครตรัสรู้นะว่าคุณจะเป็นว่าที่นายกหรือเปล่า
อ่า วันนั้นผมก็แข่งขันอยู่นะ
ผมอาจจะได้คะแนนมากกว่าก็ได้ในความคิดผมอะ
คือคุณนิกเนี่ยเขาพยายาม ชี้แจงว่า
เขาเนี่ยรู้ตัวว่าเขามีหุ้นไอทีวีอยู่
พอก่อนวันสมัครเนี่ยเขาเลยไปขายหุ้นทิ้งโดยขายให้พนุวัฒน์

แต่เขาเนี่ยเขาบอกเขาก็เลยอยากรู้ต่อว่านอกจากตัวเขาแล้วเนี่ย
มีใครถือหุ้นไอทีวีที่เขามองว่าเป็นหุ้นสื่อมวลชนอยู่อีกหรือเปล่า
เขาเลยไปขอคัดซึ่งมันสามารถไปคัดได้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เขาจะคิดผู้ถือหุ้นเนี่ยหนึ่งบาท
มี เก้าพันห้าร้อย กว่าคนเขาก็เลยเสียเงินไปเกือบหมื่น
แล้วพอเขาได้มาเนี่ยเขาก็รู้แล้วว่ายังมีใครอีก
เขาเจอเอ้ามีชื่อนี้เหรอก็คือชื่อคุณพิธา
วันที่ยี่สิบสี่เมษาเขารู้ว่ายี่สิบหกเมษาจะมีประชุมไง
เขาก็เลยโพสต์วันที่ยี่สิบสี่เมษาไว้ว่า
ใครที่มีอยู่ สี่หมื่นสองพัน หุ้นเนี่ย ระวังนะ อืม
แล้วพอยี่สิบหกเมษาเนี่ย เขาก็นั่งฟังประชุมทางออนไลน์
ร่วมกับพานุวัฒน์ที่เขาขายหุ้นให้

แล้วมันเป็นบันทึกการประชุมซึ่งมันไม่ตรงกับคลิปเสียงไง เนี่ย อืม
คนก็เลยมองว่าเอ๊ะนี่คุณนิกหรือว่าคุณพนุวัฒน์ก็แล้วแต่ลูกน้องคุณนิกเนี่ย
เพราะว่าคุณนิกก็ย้ายมาอยู่อีกพักหนึ่งแล้วใช่ไหม

นิกก็ยังคงยืนยันความบริสุทธิ์ใจว่าผมแค่ถามผมแค่ตั้งข้อสังเกต
ผมแค่สงสัยไม่มีใครอยู่เบื้องหลังนี่คือฝั่งของคุณนิกนะ

คุณพานุวัฒน์รุ่นน้องของคุณนิกที่เป็นที่ไว้ใจ
พี่นิกก็แนะนำให้เล่นหุ้นตอนนั้นก็สนใจเลยรับซื้อหุ้นต่อจากพี่นิก
หลังจากที่ซื้อหุ้นมาก็ไม่เคยเข้าร่วมประชุมเลย
ครั้งนั้นคือครั้งแรก ยี่สิบหก เมษาคือครั้งแรกที่ร่วมประชุม
ก็เลยตั้งคำถามว่าหุ้นนี้มันยังดำเนินกิจการอยู่ไหม

ยอมรับว่าวันนั้นเนี่ยนั่งอยู่ด้วยกันกับพี่นิกก็ถามกันไปหลายเรื่อง
ส่วนคำถามเกี่ยวกับการเมืองเนี่ยไม่ได้ถามเอง
คนถามคือคุณนิกค่ะ เพราะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณนิกเอง
เพราะเขาจะลงสอสอแล้วก็เคยถือหุ้นสื่อมาด้วย
มันส่งผลไหมอย่างไรมีโอกาสไหม
ส่วนตัวเขาเองก็มีการพิมพ์คำถามไปในระบบออนไลน์เหมือนกัน
ก็เป็นไปตามข้อมูลที่คุณนิกโพสต์
ซึ่งพานุวัฒน์ยืนยันว่าเป็นข้อมูลจริง
ยืนยันว่าผมไม่ใช่นอมินีของใคร
ผมซื้อหุ้นนี้จากใจจริงไม่ได้เตรียมกัน
ส่วนตัวตอนนี้กังวลเรื่องความปลอดภัย
ผมไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายหรือขัดขวางใคร
เรื่องผิดเรื่องถูกให้กรกตกับสารพิจารณาได้ไหม
อย่าให้สังคมต้องเหมารวมหรือว่าจับแพะชนแกะเลย
ตอนนี้ผมว่าไม่อยากจะถือแล้วหุ้นนี้
คืนให้พี่นิกซะดีกว่าละมั้ง
แล้วเนี่ยเขาก็ตอบกลับมานะครับเหมือนที่ในใน
คลิปว่า หุ้นก็ยังดำเนินอยู่ยังปิดงบกันอยู่อะไรประมาณนี้ครับเหมือนเป็นความแน่ชัดว่า
นี้มันยังมีโอกาสที่จะเกิดรายได้
คำถามเกี่ยวกับการเมืองเนี่ยจะเป็นพี่เขาเป็นเป็นคนอยากทราบ

ด้วยถ้าเกิดว่า พี่เขาเคยถือหุ้นสื่อเนาะเขาก็ต้องถามใน
รมดาครับว่ามันจะส่งผลอะไรกับนักการเมืองไหม
แล้วก็มันมีโอกาสไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่วันนั้นที่ถามแต่วันนั้นที่ที่ถามนี่คือ คือในนามของคุณภานุวัฒน์ ใช่ไหมคะ ใช่เพราะว่าเรานั่งอยู่ด้วยกันครับประชุมนั่งประชุมอยู่ด้วยกันไง แล้วก็ แล้ว
สังคมสงสัยว่าพี่รับซื้อหุ้นรับรับซื้อหุ้นมาเนี่ย
ไม่ได้ทำปิดไปแล้วไม่ได้มีรายได้
ทำไมพี่ถึงยังยังยังรับซื้อมาคะ?

จริงจริงเขาอยู่ในขั้นตอนของเอ่อ
พิจารณาของเขานะเพราะว่าเขาไม่ให้ออกอยู่อากาศใช่ไหมครับแต่

ยังมีการปิดงบอยู่ยังมีการปันผลอยู่ไหมครับ อืมค่ะค่ะ
ถามตรงๆพี่ พี่เป็นนอมินีไหมคะ
ไม่ได้เป็นครับ

ยืนยันว่าบริสุทธิ์ใจทั้งคู่ไม่ได้มีเจตนากันแกล้งขัดขวางอะไรทั้งนั้น
สงสัยในฐานะหนึ่งคนเคยถือหุ้นและอยากรู้ว่ามีผลกระทบกับบทบาททางการเมืองของตัวเองไหม
กับคนที่ลงทุนในหุ้นแค่นั้นเอง
ทีนี้เนี่ยเรื่องรายงานการประชุมกับคลิปการประชุมจะตรงไม่ตรงเนี่ยอันนี้มันส่วนหนึ่งนะ
แต่ว่าจุดหลักของเรื่องหุ้นไอทีวีของคุณพิธาเนี่ยมันยังอยู่เหมือนเดิมก็คือหนึ่ง

กับตกลงคุณพิธาเนี่ยที่เป็นผู้จัดการมรดกเนี่ยถือครองหุ้นไหม

ล่าสุดนะครับหลังจากมีกรณีวันนี้เกิดขึ้นนะครับ
คุณมลิกาบุญมีตระกูลมหาศุขนะครับซึ่งก็เป็นอดีต คนข่าวของไอทีวี

นะฮะปัจจุบันอยู่กับพรรคประชาธิปัตย์นะครับเป็นอดีตสสเป็นอดีตกรรมการบริหารพรรคนะครับ
วันนี้คุณมาริกาเนี่ยทวิตทันทีนะครับบอกเถียงอะไรกันนัก ไอทีวีเป็นสื่อตั้งแต่การจดทะเบียนวัตถุประสงค์บริษัท
สิ้นสุดกระแสความที่ตรงนี้ค่ะ ไม่ต้องเถียงกันหรือหาหลักฐานอะไรมาว่าไอทีวีจะกลับมาเป็นสื่ออีกหรือไม่
พิธาหรือใครที่ถือหุ้นสื่อโดยที่จะเป็นโทรทัศน์หรือจะเป็นบริษัทที่จดทะเบียนวัตถุประสงค์เป็นสื่อและยังไม่ได้ปิดบริษัทต่างก็ล้วนกระทำผิดไปแล้ว
การโอนหุ้นออกอันนั้นเพื่ออนาคตที่ยังมาไม่ถึง ปิดไม่มิดกับการกระทำที่เกิดขึ้นไปแล้ว
คุณมริกาบอกว่าการจะจับโกหกนิกหรือการจะเอาผู้สื่อข่าวคนใดมาเปิดหลักฐานใดก็ไม่ใช่ประเด็นประเด็นมันอยู่ที่ถือหุ้นสื่อถืออยู่ถือแล้วถือเองสิบเจ็ดปี
ส่วนเรื่องไอทีวีเขาจะกลับมาเป็นสื่อหรือทำธุรกรรมอะไรของเขา มันก็เป็นเรื่องที่เขาพยายามจะมาพยายามมานานแล้วตั้งแต่ปี ห้าสาม
ซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพิธาหรือผู้ใด พิธาไม่ได้สำคัญมากขนาดที่ไอทีวีต้องวางแผนตั้งแต่ปี ห้า
มั้ง อันนี้คุณมาริกาทวิตนะครับ ขณะเดียวกันนะครับความเห็นจากทางอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกกตนะครับ
แล้วก็อาจารย์ปริญญาเทวานรุมิตกุล จากคณะนิติศาสตร์ของมธรรมศาสตร์ถ้ามองว่าถ้ามองความเชื่อ
วันนี้มาคุยกับผมที่ เปิดปากกับ ภาคภูมิ หลัง จากเกิดประเด็นนี้ขึ้นนะฮะในอดีต นะครับ ที่รายงานการประชุม
เรื่องรายงานการประชุมกับเรื่องคลิปไม่ตรงกันเนี่ย
ถือว่าเป็นผู้ถือหุ้นหรือเปล่า สาม การโอนไปให้ทายาทแล้วเนี่ย โอนเนี่ยโอนแบบไหนยังไง ค่ะ
ซึ่งกกตเนี่ยควรใจเย็นๆแล้วก่อนอื่นไปเริ่มต้นจากการรับรองสสอย่างเป็นทางการให้เสร็จก่อนดีกว่า
ส่วนคุณพิธาหรือคนที่มีคลิป ควรนำไปมอบให้กับกกตอย่างเป็นทางการ ที่จะกล่าวว่าไอที
คืออาจารย์สมชัยบอกจะไปคิดว่ากกตเห็นคลิปแล้วจากส่งจากไม่ได้นะฮะใน
ในเชิงราชการต้องเอาคลิปไปส่งมอบให้อย่างเป็นทางการว่าช่วยตรวจสอบคลิปนี้หน่อย
เพื่อเป็นหลักฐานอย่างเป็นทางการ อาจารย์ปริญญาบอกว่าถ้าเรื่องไม่ชัดเจนว่า
ทีวียังเป็นสื่อหรือไม่มีการถือหุ้นหรือไม่เนี่ย
กรกตเนี่ยควรรีบรับรองสอสอให้เสร็จเรียบร้อยก่อนเหมือนอาจารย์สมชัยบอกเลย
เพราะอะไรรู้ไหม จะได้ส่งเรื่องไปให้สารรัฐมนูลตีความ
เดี๋ยวลองฟังอาจารย์สมชัยแล้วก็อาจารย์ปริญญาหน่อยนะครับ
กฎหมายถือว่ายังไม่เป็นเจ้าในเส้นทางของคุณ พิธาเนี่ย
จึงเอา คดีอาญามาไว้ก่อนนะครับ
มันก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ว่าในขณะนี้เขายังไม่ได้เป็นสอสอ
พอยังไม่เป็นสอสอปั๊บเนี่ยการส่งสารรัฐมนุนทำไม่ได้นะครับ
ผมเลยบอกว่ามันเหมือนกับเป็นช่วงข้อต่อที่ไม่รู้จะทำอะไร
ก็เลยเล่นในเรื่องของคดีอาญาไว้ก่อน
ไม่อาจารย์แต่ว่าเอาละเขายังไม่ได้เป็นสสก็ถูกต้องรอการรับรองใช่ไหม แต่มันมี ใช่
แต่มันก็ยังไม่มีใครมาวินิจฉัยว่าเขาถูกหรือเขาผิดใช่ไหม
ใช่ก็คือคือกรกตหาเรื่องไง
คำว่าหาเรื่องคือต้องมั่นใจว่าเนี่ยเขาผิดจริงจึงจะเดินหน้าต่อ
แล้วอย่างไอทีวีในขณะนี้ที่เป็นข่าวในขณะนี้
คลิปเสียงกับรายงานการประชุมไม่ตรงกันอันนี้ถือว่าชัดเจนหรือยัง
ไม่ชัดเจนไม่ชัดเจนครับคือมันคนละเรื่องกัน
ไม่ชัดเจนหมายถึงว่าก็เราก็ยังไม่
มันยังต้องใช้วินิจฉัยอีกสามขั้นตอนเนี่ย

ถือหุ้นการเป็นผู้จัดการมรดกเป็นผู้ถือหุ้นจริงหรือเปล่า
การโอนออกนี่ยังอยู่กับมือตัวเองหรือเปล่า

จริงเนี่ยกกตใจเย็นๆดีกว่าครับผมใช้ประโยคนี้นะ
คือผมสรุปอย่างนี้เมื่อเทียบเคียงนะครับ
กับคดีอื่นๆนะครับองค์ประกอบความผิดเนี่ยคือต้องรู้ทั้งรู้
แล้วก็เชื่อโดยสุจริตใจว่าอย่างที่ทุกคนเชื่อว่าไอทีวีมันไม่มีชีพไปแล้ว
บริษัทยังอยู่ก็เพื่อคดีฟ้องร้องแต่ว่าในการทำสื่อไม่มีแล้ว